ไปประเทศเพื่อนบ้านอย่างที่เขาลงคลิปประชดเอาไว้นะ

ปคบเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
ในคดีจำหน่ายลอตเตอรี่ออนไลน์เป็นเจ้าแรก
วันนี้อย่าถ่ายรูปผมเลยนะวันนี้แม่ผมไปทำศัลยกรรมมาปากมันบวมอยู่
น็อตนะครับพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ผู้บริหารกองสลากพลัสนะครับ
กับทนายส่วนตัวเข้าพบพนักงานสอบสวนครับของปคบ.
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาในความผิดพรบขายตรงแล้วก็ความผิดฐาน
จำหน่ายสลากรัฐบาลนะครับเกินราคาซึ่งน็อตเนี่ยฮะชูสองนิ้วเลย
สองนิ้วเพื่อแสดงสัญลักษณ์สู้ตายแล้วก็บอกว่าไม่หนักใจ
ส่วนการเข้าพบตำรวจในครั้งนี้นะครับน็อตขอความร่วมมือ
สื่อโอ้โหอย่าเพิ่งถ่ายภาพเยอะทำไมอะพี่พี่ไปตัดเหงือกมาเลยปากมันบวมนะครับ
ทำให้สื่อมวลชนก็ไม่ได้เข้าไปเก็บภาพขณะสอบสวนนะครับผ่านไปกว่าหนึ่งชั่วโมง
น็อตโพสต์แจ้งบอกว่าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเตรียมพิสูจน์ความบริสุทธิ์
สำหรับคดีนี้เกิดขึ้นมาปีหนึ่งพอดีแล้วคุณผู้ชมน็อตเขาก็มองว่าทุกอย่างคือการตรวจสอบ
ต้องเคารพกฎหมายแล้วก็ย้ำว่าแพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชรครับนี่ฮะ
คุณผู้ชมกองสลักพลัสนะครับเข้าพบตำรวจเป็นเจ้าแรก
แต่คดีนี้ยังมีเจ้าอื่นอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่แปดสิบนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวดังอยู่นะก็ต้องรับทราบข้อเก่าหาด้วย
บางรายอยู่ระหว่างการออกหมายเรียกครับ ไปที่สภ.เมืองเลยบ้างคุณผู้ชม
ประธานชมรมเครือข่ายผู้ค้าลอตเตอรี่รายย่อยจังหวัดเลยนะครับ
แล้วก็ทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์แจ้งความดำเนินคดี
น็อตกองสลากพลัสช่วงนี้งานเข้ารัวๆ นะครับ
กรณีที่โพสต์ข้อความถึงอดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น
ซึ่งพาดพิงว่านักการเมืองท้องถิ่นรายนี้
สลากราคาถูกและนำเงินไปกว่า สี่ถึงห้า แสนบาท
แต่กลับไม่ได้ตามข้อตกลง ทนายบุญถาวรนะครับ
รับอำนาจจากลูกความแจ้งความทั้งพรบคอมพิวเตอร์
แล้วก็อยากจะให้เป็นบรรทัศน์ว่าการจำหน่ายลอตเตอรี่ของกองสลากพลัส
เกินราคาจริงหรือไม่และเตรียมยื่นสารปกครอง
เพื่อระงับการออกรางวัลไปก่อนครับ
สามเก้าเนี่ยผู้ใดเสนอขายหรือขาย นะสลากกินแบ่งเนี่ยก่อนออกรางวัลมีโทษปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท ให้คุณมาเสนอขาย
เพื่อให้มีการอายัดยึดทรัพย์สิน
คดีนี้คดีที่เขามาแจ้งใหม่เนี่ยที่งานเข้ารัวเนี่ย
น็อตกองสลากพลัสเนี่ยนะครับยังไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหว
ตอบโต้หรือชี้แจงอะไรแต่เรื่องที่ชี้แจงก็คือบอกว่า
พรุ่งนี้ขายตามปกตินะจ๊ะนี่เขาโพสต์นะฮะ
ผมไม่ได้มาโปรโมทอะไรให้เขานะฮะเป็นข่าวครับ